เหตุการณ์นี้ต้องการประกาศศักดาให้รู้ว่าข้าคือยอดชาย
ยังไงประกาศ ข้าคือชายชาตรีไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ใส่อะไรเลยโทงเทงมาให้รู้เลยค่ะ
แล้วมาถึงที่ร้านสะดวกซื้อนะมาทุบกระจกร้าน
ไม่พอนะคุณยังเข้าไปเอาของในร้านอีกไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตหยิบเจลหล่อลื่นมาแบบนี้ค่ะ
แล้วเขาเป็นอะไรอะผู้ชายคนนี้ลองดูกันหน่อยนะคะ
เอาช้างปิดช้างค่ะแล้วไหนบอกว่าเกิดที่ร้านสะดวกซื้อ

ดูสิดอกไม้กำลังจะจัด

ตำรวจก็ต้องพยายามคุมตัวค่ะ
แล้วก็ตอนตำรวจจับกดที่พื้นนะ
ผมกลัวกลัวกลัวเขาจะเจ็บ

คุณผู้ชมนี่ตำรวจสพเมืองราชบุรีค่ะ

ดูแล้วเอ๊ะเขาสติไม่ดีหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นเขาอารวาสอยู่ในร้านขายดอกไม้

เดินหนีตำรวจเดินหนีนักข่าว

นี่ตำรวจจับแล้วก็กดไหล่กดหลังลงแล้ว

แล้วมือมือจับมาไพ่อยู่ข้างหลังใช่ไหม
เอาเทปใสพันมือแทนกุญแจมือไว้
แล้วก็คุมตัวผู้ชายคนนี้กลับไปโรงพัก

ตอนสักประมาณห้าทุ่มครึ่งที่ผ่านมาค่ะ ร้านสองร้านที่เกิดเหตุเนี่ยคือร้านดอกไม้กับร้านสะดวกซื้ออยู่ที่พื้นที่อำเภอเมืองราชบุรีนะคะผู้ชายคนนี้เนี่ยตอนแรกเขาแก้ผ้าโทงๆมาเลยแล้วมาทุบกระจกที่หน้าร้าน
ซื้อก่อนเข้าไปในร้านปั๊บลูกค้าเอ่ยพนักงานตกใจสิ
หลังจากนั้นนะนะพ่อของผู้ก่อเหตุตามเข้ามา
เดินตามเข้ามาแล้วแล้วตีอะ

ผู้ชายคนนี้แก้ผ้ามาที่ร้านอีกรอบนึง
แล้วรอบนี้นะมารื้อข้าวของในร้าน
หยิบช็อกโกแลตหยิบเจลหล่อลื่น

แล้วก็ไปยืนฉี่อยู่หน้าร้านด้วยค่ะคุณผู้ชม
พนักงานเห็นแบบนี้ท่าไม่ดีแล้ว

แล้วหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุเองเนี่ยเดินข้าม
มาจากตรงสะดวกซื้อตรงเซเว่นตรงนี้
ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งมาที่ร้านดอกไม้
แล้วท้ายที่สุดตำรวจคุมตัวค่ะ
เขาไม่รู้เรื่องเราพูดอะไรเขาไม่รู้เรื่องเลยเขาก็อารวาสอย่างเดียว แล้วเราเคยเห็นเขามาที่นี่ใช่คนแถวนี้
เคยเห็นเขาเมื่อสองวันก่อน แต่ว่าไม่ได้แก้ผ้าแบบนี้นะพี่ ใส่กางเกงตัวเดียวแล้วก็เดินอาละวาดออกมาจากซอยมัสยิดนะครับเดินอาละวาดอยู่แถวนี้หนูก็ไม่คิดว่าเป็นอะไรหนูคิดว่าคนปกติคนบ้าปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่มาวันนี้เขาเข้ามาในเซเว่นมาอาละวาด
นี่ไงพนักงานเซเว่นเขาบอกว่าเจอเมื่อสองวันก่อน

แต่มาวันนี้มาแก้ผ้าแล้วก็มาก่อเหตุ

เขาเหมือนแบบพร่ำบ่นอะไรพูดอะไรนะคุณ